มาติดตามคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งนะฮะ
ที่ค่อนข้างจะเริ่มคลี่คลายไปได้เรื่อย
แต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการจับกลุ่มตัวผู้ร่วมขบวนการ
ในการฆ่าเสียสุชาติขาวล้วน

แม้ว่าจะจับกลุ่มตัวการใหญ่ได้อย่างบังฟิศแล้วก็ตาม
แต่ผู้ร่วมขบวนการฆ่าที่เป็นทั้งพี่แท้
แล้วก็เป็นน้องของบังฟิศเองยังหลบหนีอยู่นะครับ
คือในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปรับตัวของบังฟิศ
ซึ่งบังฟิศหรือว่านายสุริยาเริงสมุทรอายุ สามสิบเอ็ด ปี

ในคดีอุ้มฆ่านายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาติอายุ ห้าสิบสี่ ปี
หลังจากที่เขามอบตัวที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วว่าทางตำรวจของกระบี่
ก็ต้องไปรับตัวมาจากขอนแก่นใช่ไหม
เอามาสอบปากคำที่สพเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ

และบอกว่าบังฟิศมีอาการเครียดกระวนกระวาย
เดินไปเดินมาในห้องขังแล้วก็นอนไม่หลับตลอดทั้งคืนเลยนะครับ
ขณะที่การนำตัวมาสอบปากคำเนี่ย
ก็มีนายสุจินเริงสมุทรพ่อของบังฟิศ

ตามคำขอของลูกชายด้วยนะฮะ
เมื่อพ่อมาเจอบังฟิศลูกชายเนี่ย
ก็เข้ามาแล้วก็มาจับไม้จับมือบังฟิศ

แล้วก็บอกว่าดีแล้วล่ะที่ลูกเข้ามอบตัวนะครับ
จากการสอบปากคำบังพิษบังฟิศ
บังฟิศยอมเปิดปากรับสาภาพ

ก็คือหนึ่งชุดร่วมลงมือฆ่า

และสามชุดที่ร่วมกันเผาทำลายรถ
โดยมีบังฟิศและบังกิบหลีพี่ชายเนี่ย

โดยเฉพาะการยิงปืนใส่เสียสุชาติ
เพื่อหมายสังหารและฆ่าให้ตายนะครับ
โดยการยิงครั้งแรกสามนัดแรกเนี่ย
บังฟิศเป็นคนยิงเสียสุชาติ
แต่ปรากฏว่าเสียสุชาติไม่ตาย ค่ะ
ดังนั้นนะครับกิบหลีหรือว่านายสุรชัย
ซึ่งเป็นพี่ชายของบังฟิศเนี่ย
ก็เลยแย่งปืนแย่งปืนจากบังฟิศ
มายิงใส่เสียสุชาติอีกสามนัด
จนเสียสุชาตินั้นเสียชีวิต
นี่คือคำให้การในชั้นจับกลุ่มนะ
ต้องบอกแบบนี้เพราะมันมีคำให้การของบังฟิศ
ในชั้นจับกลุ่มละหนึ่งในชั้นสอบสวนละสอง
และในชั้นศาลในชั้นจับกลุ่มเขายอมรับแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าปมเหตุในการวางแผนฆ่า
คือไม่ได้มาจากเรื่องที่เป็นหนี้นายสุชาติหรือเสียสุชาติ
แต่เป็นเพราะทั้งเสียสุชาติแล้วก็บังฟิศ
เคยตกลงกันไว้ว่าให้เสียสุชาติ
ช่วยเดินเรื่องกู้เงินสามแสนบาทจากสถาบันการเงินให้

จะแบ่งเงินให้เสียสุชาติ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่หลังจากที่เสียสุชาติกู้เงินได้แล้วนะครับ
ปรากฏว่าเสียสุชาติไม่ได้จ่ายเงินให้บังฟิศ
แล้วก็หลังจากนั้นมีการทวงถาม
ทำให้เสียสุชาติเอาเงินทั้งหมดมาให้บังฟิศแล้ว
แต่ทีนี้ครับมันติดอยู่ที่ส่วนแบ่งไงคุณ

ส่วนแบ่งแสนห้าที่ตกลงกันไว้

เสียสุชาติทวงเงินแสนห้าหลายครั้ง
ดังนั้นครับบังฟิศก็เลยวางแผนฆ่า
และขโมยเงินสดจำนวนหนึ่งที่เสียสุชาติพกติดตัวไปด้วย
แล้วก็ทำลายหลักฐานทั้งศพทั้งรถ
ทำลายทุกอย่างก่อนจะหลบหนีไป
นี่คือคำให้การในชั้นจับกลุ่ม

แต่ทีนี้ครับในชั้นสอบสวน

แต่ทีนี้ในชั้นสอบสวนอีกรอบหนึ่ง
ปฏิเสธแล้วบอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
และยังปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสาภาพด้วย
และบังฟิศได้ติดต่อทนายความจากกรุงเทพเอาไว้ด้วยนะครับ

ทีนี้ครับในช่วงของการจับกลุ่มตัวบังฟิศ
มาที่สพเหนือคลองที่กะบี
และมีการนำตัวผู้ต้องหาที่ร่วมในการ
ร่วมในขบวนการออกมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ทางด้านของญาติของเสียสุชาติ
ก็มาที่สถานีตำรวจด้วย
ใช่ค่ะคือภรรยาของเสียสุชาติเนี่ยนะคะ
รออยู่ที่สพอ่าวนางตั้งใจเลย

ซึ่งภรรยาของเสียสุชาติบอกนะคะ

หมายถึงคนที่มีพระคุณกับบังฟิศขนาดนี้
บังฟิศฆ่าลงคอได้ยังไงแล้วภรรยาก็ไม่เชื่อด้วยนะ
ว่าบังฟิศกลัวจนถึงขั้นต้องปิดตายิงสามนัด
แบบที่บอกอะค่ะแล้วกระสุนไม่ถูกตัวเสียสุชาติเลย
นายกิบหลีแย่งปืนไปไปยิงตามที่กล่าวอ้างก่อนหน้านี้

แล้วเมื่อวานก็มีการนำตัวนายอาลิฟต์หรือว่าบังลิฟต์ช่างเรือนะฮะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการนะครับ
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับที่สพอ่าวนางนะฮะ
ก็จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลว่าขับรถกันไปยังไง
วินาทีในการยิงเสียสุชาติเป็นยังไง
ก็คือการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
บังฟิศไม่ได้ถูกนำตัวมาทำแผนด้วย
แต่บังลิฟต์หรือว่านายอาลิฟต์ช่างเรือเนี่ย
ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ดังนั้นญาติของเสียสุชาติญาติของคนตายเนี่ย
ก็ไม่ได้เจอตัวบังฟิศเหมือนกันนะครับ
ด้านของตำรวจยืนยันว่าคดีนี้มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

มีผลการตรวจยืนยันมัดตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับว่ามีผู้ต้องหาทั้งหมดกี่คน
เพราะยังต้องติดตามผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
และสอบสวนเพิ่มเติมว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่

อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
คือแปลว่าตอนนี้ที่ออกหมายจับมาก่อนหน้านี้
ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นี่คือมีบังกิบหลี
พี่ชายของบังฟิศแล้วก็น้องชายของบังฟิศคือบังหนี
ใช่บางกิบหลีถือว่าเป็นคนสำคัญด้วย

ตามคำให้การของบังฟิศแล้วก็คนอื่นเนี่ยนะครับ
ทีนี้วันนี้ตำรวจจะคุมตัวบังฟิศไปฝากขังต่อสาร
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว

คดีที่มีอัตราโทษสูงนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของยาเสพติด
ก็มีการไปตรวจค้นอาณาจักรของบังฟิศ
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
ราชเดชนะครับได้นำกำลังปิดล้อม
ตรวจค้นอาณาจักรของนายสุริยาหรือว่าบังฟิศเริงสมุทร
ผู้ต้องหาฆ่าเสียสุชาติด้วยนะครับ
แล้วก็สารจังหวัดกระบี่พนักงานสอบสวนสพอ่าวนาง
นำสำนวนการสอบสวนผู้ต้องหาสองราย
ก็คือนายสุริยาหรือว่าบังฟิศเริงสมุทร
แล้วก็นายอาลิฟต์หรือว่าบังลิฟต์ช่างเรือ
ส่งฝากขังผ่านระบบออนไลน์

ขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดกะบี่
ขณะที่นางอารักษ์ทัพไซญาติของเสียสุชาติผู้ตาย

เพื่อนำเอกสารคัดค้านการประกันทัวร์
ผู้ต้องหาในคดีนี้ไปยื่นขอต่อสารด้วย

เนื่องจากญาติเกรงว่ากลุ่มผู้ต้องหา

อาจจะมีการข่มขู่พยานในคดีได้
หลังจากนี้นะครับทางญาติของผู้ตายก็บอกว่า
รออยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ในการพิจารณาการประกันตัวหรือไม่นะครับ
และอย่างที่บอกไปนะครับว่าการตรวจค้น
พันธุ์ตำรวจเอกตานิดรามดิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษราชเดชนะคุณ
ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาค
แปด แล้วก็ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่

ปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่ในถ้ำเขาลูกไฟ
บ้านหนองแบกหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
ซึ่งห่างจากจุดฝังศพเสียสุชาติไปประมาณหกร้อยเมตร
ที่ตรงนี้นะคุณเขาบอกใครก็รู้

ตำรวจต้องบุกเข้าไปตรงนี้เพื่อหาหลักฐานสำคัญนะครับ
จากการให้ข้อมูลของชาวบ้านในพื้นที่

จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนยี่สิบหกนัดในแมกกาซีน
แล้วก็ยังเจออาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ก็เป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วครับ

กิบหลีหรือนายสุรชัยเริงสมุทรพี่ชายของบังฟิศเนี่ย
ขู่บังคับเสียสุชาติขึ้นรถแล้วก็นำตัวไปฆ่า
โดยมีบังหนีเป็นคนถืออาวุธปืนลูกซองประกบไปด้วยนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งข้อหาก็คือ

แต่ทีนี้เจออาวุธปืนสงครามแล้วนะฮะ
แล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
คดีบังฟิศตำรวจให้ความมั่นใจนะฮะว่าเอาจริง
แต่อาจจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ของเครือข่ายด้วย
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะฮะ
โอ้โหตำรวจก็ถือว่าขยายผลได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน

แต่ว่าการจับกลุ่มตัวต้องตามล่าให้ได้นะครับ

ค่ะ เป็นประเด็นใหญ่ที่เราตามกันมาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะคะครับ